กระทรวงสาธารณสุขก็มีการเปิดเผยถึงมาตรการควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก
มันก็คืออยากอธิบายให้คุณผู้ชมฟังก่อนมันคืออะไร
คือจริงมันเป็นชุดทดสอบแบบง่ายแล้วก็รวดเร็วเป็นการตรวจคัดกองแบบเบื้องต้นน่ะนะคะ
เพื่อที่จะตรวจหาเชื้อไวรัสแล้วก็ภูมิคุ้มกันก่อนที่จะเข้ากระบวนการตรวจ ชนิดยืนยันผลจากห้องปฏิบัติการอีกทีนึง
แต่อันนี้เขาบอกเลยว่าห้ามซื้อชุดตรวจนี้เอามาตรวจเอง
นี้ประชาชนปกติจะไปซื้อมาอย่างนี้ไม่ได้นะคะ

ขายให้เฉพาะสถานพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คืออันนี้ซื้อมาตรวจไม่ได้แต่ก็จะมีการนำเสนอเรื่องนี้เข้าไป

แล้วก็ลดปัญหาการเกิดคอขวดจากการที่เราจะต้องไปรอตรวจนะคะ
ผลจะออกมาแบบชัดเจนนะคะ

โดยในช่วงแรกจะอนุญาตให้ใช้ในสถานพยาบาลเป็นหลักก่อน

และในระยะต่อไปจะอนุญาตให้นำไปใช้ในชุมชนในกลุ่มประชาชนแบบ โฮมยูสอืม
ในระยะถัดไปเร็วนี้มาตรการนี้นะคะ
ประเด็นต่อมาก็คือว่าการจัดการระบบกักตัวดูอาการอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ
สำหรับผู้ป่วยที่เรียกว่ามีอาการน้อยหรือไม่มีอาการ
เพื่อที่จะลดปัญหาความแออัดแล้วก็ความไม่เพียงพอของเตียงในสถานพยาบาลต่าง
ส่วนมาตรการต่อมาก็คือ เรื่องของการเข้มงวดในมาตรการด้านสาธารณสุขค่ะ
มาตรการที่สี่ก็คือแผนการฉีดวัคซีนที่เรียกว่าจะต้องเร่งฉีดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ
และผู้ที่เป็นเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรัง
โดยจะให้โคต้าวัคซีนในกลุ่มนี้ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณวัคซีนที่มี
และมาตรการที่ห้าค่ะคือจะเสนอยกระดับมาตรการทางสังคม
โดยจะกำหนดเงื่อนไขยกเว้นที่จำเป็นอาทินะคะ
การหาซื้ออาหารหรือสิ่งของจำเป็นในการดำรงชีวิต
การออกไปฉีดวัคซีนเป็นต้น
รวมทั้งจะมีการออกคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยง
ซึ่งมาตรการที่ห้าในการควบคุมการเดินทางเข้าออกนั้น
ให้นึกถึงมาตรการเมื่อเดือนเมษายนของปีที่แล้วที่เราทำกันนะคะ
แต่รอบนี้เนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติม
อย่างไรก็ตามมาตรการทั้งห้าข้อนี้ค่ะก็จะเสนอให้บังคับใช้ในจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยง
แล้วก็พื้นที่กันชนเป็นระยะเวลาสิบสี่วัน
พื้นที่กันชนคืออะไรนะเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลอันนี้
เพราะอะไรก็ไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรนะคะ
แต่จะเริ่มเมื่อใดต้องรอให้สบคเป็นผู้ประกาศ
ทางด้านแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบค
ก็มีการกล่าวถึงกรณีสาธารณสุขค่ะ
เสนอยกระดับมาตรการควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ว่า
มาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขหารือกัน
และนำเสนอสอบคอชุดเล็กยังไม่มีผล
เพราะยังต้องปรับในรายละเอียดต่าง

ขอให้ประชาชนติดตามในวันพรุ่งนี้
แต่แน่นอนจังหวัดตากเป็นจังหวัดแรกนะฮะ

วันนี้จังหวัดตากตอนนี้นะครับ
ประกาศเคอร์ฟิลล์ห้ามออกนอกเคหสถาน
ตั้งแต่สองทุ่มถึงตีสี่

ที่แม่สอดเริ่มแปดกรกฎาคมนี้

สิ่งที่น่าจับตามองสุดเลยนะ

วันนี้ครบทุกเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะฮะ กำลังจะบอกว่าทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดของประเทศไทยไม่มีจังหวัดไหนรอดจากโควิดเลย
ไม่รอดถ้าสมมุติสิ่งหนึ่งที่เขากลัวที่สุดว่าพรุ่งนี้ประกาศตู้ม

อืมแต่วันนี้โอเคทุกทุกจังหวัดตอนนี้ไม่รอดแล้ว

ทุกจังหวัดมีผู้ติดเชื้อโควิดหมดทุกจังหวัดแล้ว

ต้องรอดูว่าพรุ่งนี้ทางสบคทางนายกจะออกมาประกาศไง
เพราะพรุ่งนี้นายกเองก็กักตัวอยู่ก็ต้อง video conference
คุยกันกับสบคว่าผลเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง
ห้องแล็บก็วันนี้คุยกับรถเมย์กันว่า
ขนาดค่าแล็บตรวจนะจากที่สามพันตอนนี้ขึ้นเป็นสี่พันห้าต่อครั้งนะฮะ
หรือเราก็ไม่รู้คือค่าตรวจตามโรงพยาบาลมันแพงหูฉี่แล้วอะแล้วก็ไม่มีที่ตรวจ